คุณผู้ชมครับเด็กพายเรือเล่นน้ำท่วม
พลาดพลิกคว่ำ ร่างจมดับครับ โอ้เป็นนักเรียนชั้นม สามที่สุพรรณบุรี อืม
พายเรือเล่นน้ำกับเพื่อนนะฮะ บริเวณทุ่งรับน้ำ
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แม่มาถึง อืม
เอาชีวิตแม่ไป เอาอันดาไปเอาแม่ไป
มันก็เป็นเห

เราเราก็พยายามบอกนะครับว่าน้ำท่วม
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงกิจกรรมอะไรที่ที่มันจะต้องไป ไปอยู่ในน้ำโดยไม่จำเป็นอะ

ใจแทบสลายนั่งให้ยาดมกันอยู่เนี่ย

บอกเอาชีวิตแม่ไปเถอะเอาชีวิตแม่ไปแทนเถอะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของเด็กหญิงณราพรบุญลือพันธ์
หรือน้องอันดาอายุสิบห้าครับอยู่มสาม
จมน้ำเสียชีวิตครับจากเรือคว่ำ
ที่ทุ่งรับน้ำตรงนี้เห็นไหมครับน้ำเต็มทุ่งเลย
ที่ตำบลจรเข้ใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อเย็นวานนี้

มูลนิธินะครับเสมอกัน
เอาเรือท้องแบนมาชุดประดาน้ำมานะครับออกมาช่วยกันค้นหาในที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทุ่งรับน้ำเนื้อที่เป็นพันไร่อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
แล้วก็มีลึกมีความลึกสามเมตรครับ

จนจนเจอจริงฮะเจอศพน้องอันดาครับ

เพื่อนญาติพี่น้องร้องไห้กันละงมไปหมด

นายภาคภูมิกระต่ายทองรุ่นพี่ของผู้ตายเล่าบอกว่า
อันดากับเพื่อน ชวนกันมาเที่ยวนะที่บ้าน
กระทั่งช่วงบ่ายสองครับบ่ายสองทั้งคู่ก็ออกไปพายเรือเล่น
ส่วนเขากับเพื่อนอีกคนนั่งรออยู่บนฝั่ง
แต่แล้วสักพักเห็นเห็นอยู่ไกลนะ เหมือนทั้งคู่ยืนขึ้น
แล้วจะสลับที่นั่งกันคุณผู้ชม จะสลับที่นั่งกัน
เรือมันโครงมันเคลงสิครับแล้วมันพลิกคว่ำไปฮะล่มไป
เพื่อนของน้องอันดาเนี่ยว่ายน้ำเป็นเลยเอาชีวิตรอดได้
ส่วนน้องอันดาว่ายน้ำไม่เป็นฮะ ว่ายน้ำไม่เป็นเขากับเพื่อนนะครับ
ก็เลยรีบไหว้ไปช่วยทันไหมโอ้โหคุณผู้ชมครับไปจะถึงอยู่แล้ว
มือจะคว้ามืออยู่แล้วอันดาหมดแรงจมหายปุ๊บไป
หายลงไปใต้น้ำคว้าไม่เจอแล้วนะครับ
ก็เลยแจ้งให้กู้ภัยมาช่วยเหลือแบบนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
แล้วก็ให้ข่าวนี้เป็นอุทหรณ์อีกสักครั้งนะฮะ
ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่อย่าเอาตัวไปเสี่ยงกับน้ำท่วมตอนนี้